เห็ดฟางค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าล่ะห้าสิบบาทค่ะ

แล้วก็เห็ดเข็มทองสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ทีนี้ได้เห็ดแล้วไปดูเนื้อสัตว์กันบ้างดีกว่า
เนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองค่ะ

ทำรายได้ทำกำไรได้ดีให้กับชาวบ้านเขา

นี่เก็บเห็ดไปดูฟ้าดูฝนด้วยนะ

มีคนหลงป่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ระวังหลงป่าด้วยนะเป็นห่วง